พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความน่าสนใจ

แล้วก็ไปดูกันก็คือรอยสัก

ซึ่งหลายคนก็ตั้งข้อสังเกต

มันมีความหมายมันมีนัยยะสำคัญ

คือเธอเนี่ยเคยไปศักดิ์ที่ร้านแห่งหนึ่งเนี่ยครับคุณผู้ชม
ภาพนี้เกิดขึ้นประมาณสักช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
คือเธอไปศักดิ์ที่ร้านศักดิ์แห่งหนึ่ง
แล้วก็มีคนสัมภาษณ์ไปด้วยเธอก็นอนให้ศักดิ์
แล้วคือท่าทางคือไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรมาก
คือตัวผมเองคุณเขมสอนเองก็ไม่เคยศักดิ์
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเจ็บหรือว่ามันทรมานขนาดไหน
แต่ตามข่าวจากการสัมภาษณ์เขาบอกว่า
ท่าทีของเปรี้ยวก็คือนอนให้ศักดิ์แบบสบาย
แล้วก็กดมือถือเล่นไปด้วยนะฮะ
ในเรื่องของที่มาลอยสักเนี่ยน่าสนใจคุณผู้ชมครับ
ภาพเกอิชาที่แผ่นหลังของเปรี้ยว
เป็นหนึ่งในประเด็นที่โลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรทีเดียว
ถ้าสังเกตดีเนี่ยเหมือนกับจะมีรอยสักที่เป็นศักดิ์ศรีเนี่ยนะฮะ

คือจะมีบางส่วนที่ศักดิ์มันโผล่มาข้างหน้าด้วย
คำถามคือเธอคิดอะไรทำไมถึงเลือกศักดิ์รูปเกอิชา
เพราะคนทั่วไปมักจะมองว่าเกอิชาอาจจะเป็นโลโก้ของผู้หญิงขายบริการ
แต่จริงแล้วเนี่ยนะครับตอนที่รายการเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ย
ก็คือรายการโฟกัสขอนแก่น
ปรากฏว่าตอนที่ไปสัมภาษณ์และออกอากาศเมื่อ ยี่สิบ สิงหาคมปีที่แล้ว
ผู้ดำเนินรายการพูดคุยกับเจ้าของร้านเลย
แล้วระหว่างที่สัมภาษณ์ไปด้วยถ่ายทำไปด้วย
คนที่นอนบนเตียงหันหลังเนี่ยนะครับก็คือคุณเปรี้ยว
วันนั้นเนี่ยเธอมานอนสักแผ่นหลังรูปเกอิชาเป็นครั้งที่ห้าแล้ว
แล้วเปรี้ยวเนี่ยก็ตอบคำถามคนที่สัมภาษณ์บอกว่า
ก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บเพราะว่าช่างเนี่ย
ที่เขาเป็นคนศักดิ์เขามือเบา
รู้สึกเหมือนกับถูกนวดหลังมากกว่า
ทีนี้ทีมงานเขาก็สังเกตบอกว่าตลอดการศักดิ์เปรี้ยวไม่ได้แสดงท่าที
หรือว่ามีปฏิกิริยาที่จะเจ็บปวดอะไรออกมาเลย
นอนเล่นโทรศัพท์ตามปกติ
ช่างศักดิ์เองเขาก็พูดทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะครับว่า
ใครก็ตามที่ตัดสินใจจะสักรูปอะไรก็แล้วแต่

เพราะว่าภาพนั้นจะติดอยู่กับตัวคนศักดิ์ไปตลอด

นอกจากเรื่องของที่มาของรอยสักที่เป็นที่น่าสนใจแล้วเนี่ย
ก็มีอีกหนึ่งภาพก็ไปขุดคุยกันมา
เป็นภาพงานแต่งงานของเปรี้ยวที่เพิ่งแต่งงานกับแฟนที่ชื่อว่าฟรอนต์
ไปเมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อย
โดยมีเอิญซึ่งเป็นผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนที่อาจจะร่วมก่อเหตุมีส่วนรู้เห็นนะครับ

พอแต่งงานกับฟรอนต์ไปได้ไม่นานครับ
ประมาณสักหนึ่งเดือนเสร็จ
ปรากฏว่าฟรอนต์ถูกตำรวจจับคดียาเสพติด
นี่อาจจะเป็นหนึ่งในชนวนเหตุที่ทำให้เปรี้ยวเนี่ยโกรธแค้นแอ๋ม
จนกลายเป็นกรณีที่หลายคนสนใจก็คือ
ฆ่าหันศพใส่ถังแล้วก็นำไปฝังดิน
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้ต่อไปจะรายงานให้ทราบนะครับ